ช่วงนี้ฝนตกถนนลื่นท่องกันตลอดเลย

ตั้งใจส่งคลิปนี้ที่ตัวเองไปประสบเหตุ
มาให้ไทยรัฐทีวีได้เผยแพร่ทำข่าวนะคะ

เขาบอกว่าเขาเป็นคนมั่นใจมากเลยว่า
ขับรถเก่งเส้นทางนี้ใช้ตลอด

สิ่งที่เกิดขึ้นคือสิ่งนี้ค่ะ

รถบรรทุกน้ำมันไปนิดเดียวอะค่ะ
แล้วกลายเป็นว่าเสียหลักลงไป

มันเป็นแบบนี้คุณผู้ชม เป็นแบบนี้มันเป็นแบบนี้มันเป็นแบบนี้

รถที่ติดกล้องแล้วไปเกิดอุบัติเหตุ
คุ้มครองด้วยเป็นแฟนข่าวไทยรัฐทีวีประสบเหตุเองเล่าบอกว่าตอนนั้นเนี่ยฝนตกตกแต่ไม่หนักมาก
พอขับรถมาช่วงอำเภอท่าแซะของจังหวัดชุมพร

ฝนตกถนนลื่นน้ำขังบนถนนด้วย
แต่จริงเนี่ยเขาบอกว่าเอาเขาก็ยอมรับนะ
เขาขับมาใช้ความเร็วค่อนข้างเร็ว
ร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
แต่เขาบอกว่าผมชะล่าใจไปเองแหละ
เนื่องจากคุ้นเคยเส้นทางนี้ใช้เป็นประจำหนึ่ง
สองเชื่อว่าตัวเองขับรถเก่ง
ก็เลยทำให้เกิดขาดความระมัดระวัง
ถามว่าผลพวงจากความประมาทคืออะไร
รถคันนี้มาด้วยกันทั้งหมดสี่คน
เจ็บหนักสองคน หนักถึงขั้นไหนคะโอ้ย
หัวแตกกระดูกคอแตกค่ะ

ขนาดนั้นนะคะส่วนอีกสองคนเนี่ยบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะ
สิ่งที่นำมาเสนอเนี่ยอยากเตือนเป็นอุทหรณ์สำหรับคนที่
ใช้รถใช้ถนนร่วมกับคนอื่น

แต่สิ่งที่พึงระลึกไว้เสมอเลยคือ

แล้วดูเมื่อสักครู่เนี่ยที่ปัดน้ำฝนคือปัดเร็ว

เป็นครั้งที่สองครั้งที่สามนะคะครับ